คลิปที่กำลังโด่งดังในโซเชียล
เหตุการณ์มันเกิดแถวตลาดห้วยขวาง
ตำรวจเข้าไปจับแรงงานต่างด้าวที่ร้านยำแห่งหนึ่ง
แล้วก็ไปประทะกันกับแม่ค้าขายยำ

คำนี้ก่อนเลยหนึ่งเก้าหนึ่งมีสิทธิ์จับแรงงานต่างด้าวไหม

มึงมารีดเงินกูอะกูถามหน่อยดิ รีดเงินนะครับผมยังไม่ได้บอกว่า
แล้วก็ไปเจอสอนอห้วยขวางพอไปปั๊บมันก็ปรับคนละเท่าไหร่
มึงจับมากี่คนแล้วฝั่งนู้นมึงจับเขาโน้นร้านขนมครกอะ
ใครจับครับ สอนอห้วยขวางแล้วก็หนึ่งเก้าหนึ่งเนี่ยแหละ
แม่ค้านี่ขึ้นแบบขึ้นขึ้นแล้วไม่ลงเลยอะเออ
แต่ว่าเอาจริงตำรวจมีสิทธิ์จับนะคะ
ก็ถ้าเกิดผิดกฎหมายแล้วก็จับได้นะครับ จริงจริงหนึ่งเก้าหนึ่ง
ก็คือเป็นสังกัดหน่วยสายตรวจพิเศษอะเนาะ
เหตุการณ์ที่ตำรวจสองนายนี้ก็อย่างที่เราได้ยินได้ฟังแสดงตัวว่าผมตำรวจหนึ่งเก้าหนึ่งครับ
ก็จากที่เราจับใจความได้เหมือนมีการจะยึดยำปูม้ายำมะม่วงเป็นของกลางอะไรแบบนี้นะฮะ

ซึ่งแม่ค้าก็โตเถียงหนักขึ้นหนักขึ้นจนเหมือนจะร้องไห้เลยอะครับ
นะฮะมาเถียงว่าเดี๋ยวใครจะยึดอาหารเป็นของกลาง
ก่อนหน้านี้ก็เพิ่งเห็นไปยึดร้านทำขนมครกไปแล้วฝั่งตรงข้ามนี่จะยึดอีกเหรอ

จะทำมาหากินแบบนี้ไม่ได้ต้นทุนในการขายอาหารต้องเท่าไหร่ไม่ยอมให้ยึดอะไรแบบนี้นะ

ก่อนที่จะมีการพูดถึงเรื่องของแรงงานต่างด้าวเธอก็ถามว่าหนึ่งเก้าหนึ่งมีสิทธิ์มาจับต่างด้าวด้วยเหรอ

ซึ่งตอนนี้อยู่ระหว่างขั้นตอนในการทำเอกสารที่กระทรวงแรงงานหมายถึงแรงงานของเขานะฮะ
ซึ่งทางกระทรวงเองเขาบอกว่าขยายในการต่อใบอนุญาตแรงงานต่างด้าวให้ไปถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม
ซึ่งยังไม่สามารถนำใบนั้นมาแสดงได้

ก็คือยังไม่ได้ไป ทำเอกสารอย่างถูกต้องนะฮะ

แม่ค้าร้านยำที่อยู่ในคลิปเองเนี่ยนะฮะ
ก็ยังมีการพูดพาดพิงไปถึงตำรวจสนห้วยขวางคนอื่นที่ก่อนหน้านี้
มีพฤติกรรมเข้าไปตรวจยึดขนมครกกล่องใหญ่จากร้านใกล้เคียงเป็นของกลางไปแล้ว
แล้วสองนายนี้จะมายึดยำเขาอีกเหรออะไรแบบนี้
เขาก็พูดแบบอ้างอิงกับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นก่อนหน้านี้แล้วก็ถ่ายคลิปไปนะฮะ
แล้วก็เป็นเรื่องเป็นราวเดี๋ยวรอการตรวจสอบก่อน
ว่าเหตุการณ์มันมีต้นสายไปเหตุอย่างไรนะครับ
คืออยากบอกไว้แบบนี้นะคะว่าถ้าจะบอกว่ามีตำรวจที่ปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบมีการรีดไถประชาชนอันนี้ต้องรอการตรวจสอบมันอาจจะมีจริงๆก็ได้อันนี้เราตอบไม่ได้
แต่ถ้าเกิดว่าเอาดูเฉพาะของตัวเองเลยค่ะถ้าพฤติกรรมที่เราทำมันผิดกฎหมายมันอ้างอะไรไม่ได้จริงค่ะ
ถ้าแรงงานคุณยังไม่ต่อใบอนุญาตก็คือผิดอะ มันต้องไปทำให้ ถูกต้อง มันอ้างอะไรไม่ได้จริงๆค่ะจะบอกว่าร้านนั้นก็ทำร้านนี้ก็ทำทำไมมาโดนร้านฉันร้านเดียวมันก็ไม่ได้จริงๆค่ะ เพราะว่าความผิดมันเกิดขึ้นก็คือว่าเราพฤติกรรมเรามันผิดกฎหมายจริงๆอันเนี้ยมันเป็นสิทธิเต็มที่ของเจ้าหน้าที่เลยที่เขาจะสามารถดำเนินการและจับกุมได้ ใช่